วัตถุดิบในการทำน้ำปลาแบบโบราณสูตรของคนพื้นถิ่นไทยทรงดำ
ที่ตำบลท่าฉนวนอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย
จะเลือกใช้ปลาพื้นถิ่นอย่างปลาสร้อย
เป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็กที่ได้ชื่อว่า
เมื่อนำมาทำน้ำปลาแล้วจะได้รสชาติกลมกล่อมออกรสหวานนิดๆจากเนื้อปลา
เคล็ดลับของการทำน้ำปลายังขึ้นอยู่กับวัตถุดิบอย่างเกลือทะเล
ที่ช่วยทำให้น้ำปลามีความกลมกล่อม และสับปะรดที่ช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยมากยิ่งขึ้น
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน